คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่อื่นกันบ้างนะคะ
สนุกสนานไม่แพ้กันที่นครราชศรีมาจัดใหญ่จัดเต็ม
สำหรับประเพณีสงกรานค่ะถนนข้าวต้มมัด
เขตเทศบาลเมืองบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่นะคะ
ประชาชนนักท่องเที่ยวปิดถนนเล่นน้ำสงกรานกันสนุกสนาน
ละเล่นเพื่อนบ้านส่งน้ำพระรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ
สีสันไฮไลท์ของงานก็คือแจกข้าวต้มมัด
ถนนข้าวต้มมัดใช่ไหมก็ต้องแจกข้าวต้มมัด
ทุกคนกินฟรีนะคะก็จะประชาสัมพันธ์ให้คนรู้จักถนนข้าวต้มมัด
เหมือนกับถนนเข้าสารในกรุงเทพกระตุ้นเศรษฐกิจกระตุ้นการท่องเที่ยวนะคะ
บุรีรำค่ะ ถนนสายต่างๆในอำเภอเมืองเต็มไปด้วยผู้คน
ร้านค้าสองข้างทางก็ต่อสายยางเอาถังน้ำมาเล่นน้ำเปิดเพลงเต้นกันสนุกสนาน
คนต่างถิ่นก็เอาถังน้ำขึ้นท้ายรถกระบะตระเวนสาดน้ำไปรอบเมือง
รถติดพอสมควรบางสายเนี่ยถนนคือติดยาวเป็นกิโลแต่คนก็สนุกกันนะเนาะ
เขาก็ไม่บ่นกันก็ติดไปสาดน้ำไปอะไรไปนะคะประแป้งกันไป
เจ้าหน้าที่ก็อำนวยความสะดวกค่ะเติมน้ำให้ด้วยนะคะ
ก็จะมีคลองและลมโบราณให้นักท่องเที่ยวไปเติมน้ำไปเล่นน้ำกันได้
ก็มีการจัดงานจนถึง สิบห้า เมษายนก็คือวันพรุ่งนี้
กาฬสินธุ์ค่ะบ้านโนนสำราญตำบลเหนืออำเภอเมืองรวมพลคนอายุแปดสิบ
นี่ค่ะ แปดสิบ ยังแจ๋วยัง แข็งแรงนะคะ ลูกหลานก็มารดน้ำขอพร ครับ
เพื่อความเป็นมงคลในชีวิตนะคะงานอบอุ่นด้วยความรักค่ะ
แล้วก็มีกิจกรรมรื่นเริงจัดทำบุญทอดพระป่า
เป็นผ้าป่าการกุศลรำวงการกุศลย้อนยุค
เล่นน้ำกันสนุกมากอากาศร้อนนะ
สี่สิบองศาอะไรแบบนี้เล่นน้ำมันก็คลายร้อนได้ดีนะคะ
ฉะเชิงเซาค่ะวัยรุ่นเล่นน้ำกันสนุกมาก
แต่วัยรุ่นบางคนไม่รู้ยังไงลืมขันน้ำมั้งน้องคิง
ลืมขันแล้วทำยังไงไปขโมยในห้องน้ำวัด
แบบนี้ก็มีด้วยเหรอ แล้วคนเข้าห้องน้ำก็ไม่มีขันนะสิ โอ้โห
โอ้โหยิ่งทุกข์หนักเลยฮะจะไปปลดทุกข์สักหน่อย
วัดโสธรวรารามขันน้ำในห้องน้ำนี่ค่ะ
เขาประกาศเลยเมื่อวานใครเอาขันน้ำในห้องน้ำของวัดโสธรไป
เอามาคืนด้วยนะ ไม่งั้นเข้าห้องน้ำไม่รู้จะตักน้ำยังไงนะ เออครับ
เซียนพระค่ะก็มาโพสต์แบบนี้นะคะว่าขอขันคืน
แม่ค้าแถวนั้นบอกว่าบริเวณคูน้ำรอบศาลากลางจังหวัด
ก็มีวัยรุ่นมาเล่นน้ำกันเยอะแวะมาเข้าห้องน้ำในวัด
พอออกไปปุ๊บเอาขันไปด้วย วันนี้คนก็ยังเล่นน้ำกัน
เอาขันหายจริงๆเล่นน้ำกันเต็มเลยค่ะ
แต่อย่าขโมยนะคะเดือดร้อนคนอื่นนะคะ
ใครที่เข้าห้องน้ำเขาเดือดร้อนนะคะโปรดเอาขันไปคืน